คือในสภาวะวิกฤตแบบนี้แหละคุณผู้ชม
หลายคนก็ต้องหยุดอยู่บ้านพักเชื้อใช่ไหมคะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทำงานที่บ้านหรืออะไรต่าง
บางทีมันก็เบื่ออยากจะออกไปเที่ยว
เอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉันมีไอเดียการไปเที่ยว
ในแบบฉบับที่อยากจะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว
ผ่านทางตลอดข่าวกันเป็นยังไงไปดูค่ะ

คุณจะไปเที่ยวที่ไหนในโลกใบนี้ที่คุณอยากไปก็ไปได้

มุมนี้จะไปทะเลอ่านหนังสือชิวริมทะเลก็ได้
หรือคุณจะอยู่ใน อควาเรียม
ใต้ท้องทะเลประหนึ่งว่าเธอเป็นนางเงือก

หรือจะอะไรพระอาทิตย์ตกบางปู
น้องใบตองเดี๋ยวนะมันมุมเดียวกันหมดเลยอะ

หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากขึ้นรถไฟฟ้าก็ทำได้ค่ะ
อันนี้ผมว่าเริ่มมีอะไรบางอย่างที่ ตลาดก็ได้ตลาดอยู่หน้าบ้าน

เขาใช้เวลาว่างช่วงที่เขาอยู่บ้านมาตัดต่อค่ะเป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับใครหลายคนที่อุ๊ยฉันอยากไปเที่ยวรอบโลก คุณก็ตัดต่อภาพตัวเองถ่าย รูปตัวเองตอนนอนอยู่ในห้อง ที่มีหน้าต่าง แล้วก็คุณจะใส่วิวด้านหลังเป็นอะไรก็ได้ สงครามก็ได้เห็นไหม ได้หมดเลยแต่รู้ไหมว่าเออ ใช่ เออ เออ เออเออ ก่อนหน้านี้ห้องก่อนที่จะถ่ายออกมาห้องเป็นแบบไหน

เสร็จปั๊บจัดมุมถ่ายรูปดีไหม แล้วก็ตัดต่อภาพด้านหลังมาแปะเออสวยงามเก๋ไก่โพสต์ลงโซ เชียลได้เหมือนเราไปเที่ยว ดี ค่ะ